คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้
ทำให้โรงพยาบาลต่างรวมถึงสภากาชาติไทย

ใครใครจะกล้าเดินทางออกจากบ้านมาโรงพยาบาล

แต่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าวิกฤตนี้เราช่วยได้นะ

แล้วก็ออกมาบริจาคเลือดนะคะด้วยตัวเองเลย

สองพระเอกหนุ่มหล่อคู่ซี
เกรทวรินทรกับเจมส์จิรายุค่ะ

คนดีที่ไหนตอบให้คนดีตรงนี้แหละ
คนดีตอนนี้เลยจ๋าพ่อคุณ
เพราะว่าสองหนุ่มเนี่ยเขาชวนกันไปบริจาคเลือด

ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะในแคมเปญบลัดชาเลนนั่นเองค่ะ
หลายคนเนี่ยก็อาจจะเห็นผ่านหูผ่านตานะ

น้องเจมส์คืออันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ในการบริจาคค่ะน้องก็บอกว่าโอ้โหพี่ครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ
ส่วนพี่เกรทเองเนี่ยเขาคุ้นแล้วนะเพราะว่า
สำหรับเกรทเองเนี่ยบริจาคเลือดมาสามครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็บุญในการบริจาคเลือดครั้งนี้
อาตุ๋ยพิธีกรจากแชร์ข่าวสาวสตรองของเรานี่แหละ

บริจาคเสร็จนะก็ขอทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแล้วกัน
เชิญชวนคนไทยค่ะที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง

ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีผู้ป่วยหลายๆคนเลยที่กำลัง

กำลังต้องการเลือดจริงและจำเป็นต้องใช้เลือดจริง

ผมก็เลยอยากจะมาเชิญชวน

ท่านไหนก็ได้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ไป บริจาคเลือดกันเยอะๆนะครับ
เพราะว่าเลือดของท่านเนี่ยจะต้องช่วยผู้ป่วยเหล่านั้นได้แน่นอน นะคะ การบริจาคเลือดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ระหว่างการบริจาคเลือดเนี่ยพี่พยาบาล
เขาก็ดูแลตลอดหลัง บริจาคเลือดนะคะเรา จะได้ความภูมิใจด้วยเราจะเป็นแบบว่าหนึ่งในรายชื่อคนที่บริจาคเลือดบริจาคเลือดดีนะ ทำให้ผิวพรรณสดใสด้วยนะพี่แจ๊ค อืม อืมค่ะ ค่ะ ถูกต้องนะคะ ถ้าใครสุขภาพแข็งแรงก็ไปบริจาคเลือดกันได้นะคะ ค่ะ